ฝากร้านกับไทยรัฐสู้ โควิด ต้องร้านนี้เลยครับ สู้โค วิด
ไปร้านนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะร้านอะไรคะ
เอาใจสายหวานกันหน่อยนะคะมาเติมความหวานให้กับชีวิต
ร้านนี้เป็นร้านขนมที่ใช้สูตรที่ทำมากว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะ
มีทั้งเอแครโบราณขนมปังไส้ต่าง
แยมโรเค้กกล้วยหอมเค้กท็อฟฟี่อะท็อฟฟี่เค้ก

มีขนมเปี๊ยะด้วยทัดผลไม้อบแห้งก็มีโอ๊ย
ขนมสมัยใหม่อย่างเครปเย็นบานอฟฟี่
ก็มีเยอะจริงแล้วเขาบอกว่าร้านนี้จุดเด่นคือ
ไม่ใส่วัตถุกันเสียและไม่มีไขมันทรานส์นะคะ
บนดอยปางขอนนะแล้วก็มีน้ำกระเจี๊ยบและน้ำเก๊กหวยด้วยค่ะ
ใครสนใจอยากสั่งซื้อสั่งได้ทางช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอ
หรือถ่ายภาพเก็บไว้นะคะหนึ่ง สอง สามแชะ
นี่แหละครับเราจะร่วมกันนะฮะ
ในการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดแบบนี้
เพราะฉะนั้นใครที่อยากฝากร้านกับเราง่ายมากเลยนะฮะ
ส่งภาพมาสิสัก สองถึงสาม ภาพคลิปก็ได้
ใช่ค่ะ แต่ขอสั้นนะอย่าเกินนาที
ใช่ไหมง่ายไว หนึ่งนาทีกำลังดูกำลังเพลิน
ทำให้ถูกขั้นตอนนะคะ มาด้วยนะครับยังไงซะเดี๋ยวเราจะร่วมกันนะครับ
ฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันฮะ ใช่แล้วค่ะ